หลังจากออกรางวัลสละกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวานนี้ไปใครเป็นเศรษฐีกันบ้างเมื่อวานนี้เราตามไปรอบนึงแล้วครับเราตามต่อค่ะเราอยากจะรู้ความเป็นไปว่าพอรวยแล้วจะทำยังไงจะทำอาชีพเหมือนเดิมไหมแล้วส่วนใหญ่ที่ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเป็นแม่ค้านะคือเมื่อวานนี้เนี่ยผมดูแล้วคุณเขียนมาสอนให้ดูภาพของญาติพี่น้องผมนิดเดียวมันไม่สมศักดิ์ศรีฮะใช่ไหมคะวันนี้ต้องดู

ยัดเยียดให้ด้วยนะยัดเยียดลอตเตอรี่ให้เงินไม่พอจ่าย
ยืมเงินคนอื่นซื้ออะแล้วซื้อไว้ใบเดียวได้หกล้านนะคะ
ครับโชคดีจริงจริงก็จะนำเงินที่ได้ไปจ่ายค่างวดรถกระบะ
แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกยังจะยึดอาชีพแม่ค้าต่อค่ะ
อย่างนี้ดีใจแทนเขาเลยนะ นะครับ ที่อุดรธานีครับ ใช่จริง ค่ะ
นางสาวนิตยาบัวจานอายุสามสิบสามนี่ก็เป็นแม่ค้าครับ
พวงมาลัยดอกไม้สดที่สี่แยกบ้านจันทร์
ก็เป็นเศรษฐีใหม่ในชั่วข้ามคืนนะครับถูกรางวัลที่หนึ่ง
ลากินแบ่งรัฐบาลสองใบสิบสองล้านลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณพี่นิตยาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
มาขึ้นเงินค่ะนะฮะ โดยบอกว่าเมื่อสองสัปดาห์ก่อน
ตอนนั้นนั่งร้อยพวงมาลัยอยู่ที่บ้านมีพ่อค้ามาเร่ขายสลาก
เลือกซื้อใบที่มีเลขท้ายสองเจ็ดตอนนั้นเหลือแค่สองใบ
พอประกาศผลออกมาโอ้โหถูกรางวัลที่หนึ่ง
ดีใจที่สุดดีใจที่สุดในชีวิตเลยดีใจจนน้ำตาไหล
จากนี้ไปก็จะไปขึ้นเงินวันพรุ่งนี้แล้วเอาเงินไปทำบุญตามวัดต่าง
เอาไปใช้หนี้ไปใช้สินแล้วก็จะยึดอาชีพ
ขายพวงมาลัยดอกไม้สดต่อไป อืม อืมปิดท้ายที่แม่ค้าดวงดีอีกหนึ่งคนนะคะ
คุณอัชราพรสมคำเพชรอายุสามสิบห้าปี
ขายข้าวโพดคั่ว ชื่อร้านก็ดีมากเลยค่ะเฮ่งเฮ่งเฮ่ง ครับ โอ้โห
แล้วก็เฮงจริงอยู่ที่ตลาดนัดโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบหกล้านบาทเอ๊ะที่แจกฟรีนี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งก็เลยแจกฟรีเลยนะคะ ตรวจเสร็จรู้นี่
แจกฟรีเลย ใช่เธอบอกจริงเธอเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับก็มาขายข้าวโพดคั่วตามตลาดนัดต่างต่างนี่แหละค่ะอืม
นุ่มของเธอซื้อลอตเตอรี่ในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีธุยา
ครับ อ๋อ ให้เธอเป็นของขวัญวันเกิดล่วงหน้า
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ ครับ
นี่แหละฮะเนี่ยผมว่ามันก็เป็นผลมาจากที่เขากระจายรางวัลที่หนึ่ง
ใช่ไหมเมื่อก่อนจะแบบโอ้โหเป็นเป็นชุดใหญ่
เนี่ยเขากระจายชุดกระจายชุด ก็อย่างเงี้ยผมว่าใช่ไหม ไม่ให้จัดชุดแบบ
คนที่เขาเดือดร้อนลำบากยากจนไม่มีเงินจริงถูกขึ้นมาเนี่ย
หกล้านสิบสองล้านอย่างเงี้ยอันนี้ดีกว่าใช่ค่ะ
ดีใจกับทุกคนด้วยจริงค่ะแล้วถ้าจะให้ดีอยากถูกบ้างเหมือนกัน
ก็เราก็สู้กันต่อไป ใช่